คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้นะใครฟังก็รู้สึกแบบโอ้โหมันมันเกิดอะไรขึ้นอะ
มีคุณยายคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบเก้าปีนะคะถูกทิ้งอยู่ในบ้านสองวัน
คือถูกขังไว้ในบ้านข้าวปลาแกไม่ได้กินเลยนะสองวันเต็ม
พอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุแล้วลงพื้นที่ไปช่วยเปิดประตูปุ๊บเจอหน้าคุณยายเท่านั้นน่ะ
คุณยายแกพนมมือขึ้นแล้วร้องไห้เลยอะ บอกหูช่วยยายด้วยลองดูนะคะ เหรอ
ยายอยู่กับใครอะ ยายอยู่กับใคร เออ อ๋อลูกกันผู้หญิงผู้หญิงเหมือนกัน แต่วันนี้เขาก็ไปเขาจะต้องไปที่ บางทีเขาอยากจะดีอะ เรา ไม่ค่อยมีตังค์กันเลย อ๋อแล้วเขาไปไหนแล้วครับ อ๋อแล้ว แล้ว
โอ้โหคือนักข่าวที่ลงพื้นที่ทุกคนบอกสะเทือนใจอะค่ะ
นี่คือคุณยายประทีพนะคะแกอายุเจ็ดสิบเก้าปีแล้วค่ะ
เห็นเจ้าหน้าที่ปุ๊บแกร้องไห้เลยยกมือไหว้
เจ้าหน้าที่ก็พยายามถามอย่างที่ได้ยินนะคะยายอยู่กับใคร
แกก็บอกลูกผู้หญิง คือจับใจความได้ว่าอยู่กับลูกสาวสองคน
แต่ลูกสาวออกไปข้างนอกแต่เพื่อนบ้านบอกไม่เห็นลูกสาวยายมาสองสามวันแล้วอะ
คิดว่ายายแกคงไม่ได้กินอะไรเลยอะแล้วเพื่อนบ้านได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือค่ะ
คุณเนติชาวได้คุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามบอกว่า
เมื่อวานตอนเช้านั่งอยู่หน้าบ้าน
ได้ยินเสียงคนแก่ร้องดังมาจากในบ้านหลังนี้

มีลูกสาวกับแม่สูงอายุมาเช่าได้หกเดือน
แล้วเธอเห็นว่ามีคนมาทวงหนี้หน้าบ้าน
เธอก็เลยโทรหาเจ้าของบ้านที่ปล่อยเช่าให้มาตรวจสอบหน่อย

ตะโกนเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตอบ

เอ๊ะคุณยายประทีบแกก็ขยับตัวกินข้าวเองได้นี่นะ
ทำไมลูกสาวถึงไปบอกคนอื่นว่าแม่ป่วยติดเตียง เขาไปทีแรกยายเข้ามาไม่มีใครเห็นหรอกว่าแม่เขาจะติดเตียง

เพื่อนบ้านว่าแม่เขาติดเตียง แต่พอเราได้ไปเห็นแล้วมันไม่ติดเนี่ยทำข้าวโจ๊กให้กินยังไม่กินเลย จะมีนมเขาจะกินของเขา อาหารใครอยากเข้าไปให้จะไม่กินเหมือนลูกเขาสั่งไว้ เช็ดตัวเองเป็นแพมเพิร์สเองได้หมดเขาไม่เรียกคนติดเตียงอย่าง

ว่าใครมาเรียกก็อย่าหืออย่าอือ

ทำไมทิ้งแม่แก่ชะลาไว้คนเดียว
เขาก็เลยประติดประต่อเรื่องเอาว่า
เห็นจากการที่มีเจ้าหนี้มาทวงหนี้ที่หน้าบ้าน
หรือว่าลูกสาวหนีเจ้าหนี้หรือเปล่า
นายอำเภอคลองหลวงก็เลย

เดี๋ยวนายอำเภอคลองหลวงเป็นตัวกลางให้

ลูกสาวเธอก็เล่าบอกว่าคือจุดเริ่มต้นเธอไปยืมเงินเพราะว่าแม่ป่วยเป็นโรคหัวใจแล้วเคยไปผ่าตัด
ต้องใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจแม่ก็เลยกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงตั้งแต่ปีหกหนึ่ง
ที่ผ่านมาก็พยายามหาเงินทุกวิถีทางแต่หาเท่าไหร่มันก็ไม่พอ
ไปกู้เจ้าสองเพื่อมาจ่ายเจ้าแรกแล้วเจ้าที่ไหนไปจ่ายเจ้าสองก็กู้ต่อไปอีก
พันกันอยู่แบบนี้ค่ะจนตอนนี้หนี้เนี่ยรวมกว่าสามแสนแล้ว
แล้วก็ตกงานด้วยเธอบอกว่าเจ้าหนี้ไปประจานเธอที่ทำงาน

ส่วนเรื่องแม่เธอบอกเธอไม่ได้ทอดทิ้ง
ตอนที่เจ้าหน้าที่มาเธอไม่กล้าออกจากห้อง
เพราะว่ากังวลเรื่องความปลอดภัย
เพราะที่ผ่านมาถูกเจ้าหนี้กลั่นแกล้งสารพัดรูปแบบ
คือพี่ตกงานโควิดแม่ป่วย ทุกอย่างมีที่มาที่ไป
แต่เขาไปพูดหน้าบ้านพี่ว่าพี่ติดผู้ชายติดการพนัน
ซึ่งพี่เล่นการพนันไม่เป็นแล้วพี่ก็ไม่มีแฟนมาตลอด
พี่บอกไม่ทิ้งเดี๋ยวพี่ก็หลบด่าพี่สารพัด
พี่ก็หลบอยู่ในบ้านพี่ไม่สามารถทิ้งแม่พี่ได้
ใช่เป็นไปไม่ได้เลยที่จะทิ้ง
พี่มีความรู้สึกเหมือนพี่โดนไฮยีน่ารุมอะ
มันยุติธรรมกับพี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่เข้าใจว่าพี่เป็นหนี้

ทีนี้สำหรับยอดหนี้เขาบอกว่าหูสามแสนนี่ใครปล่อยกู้เยอะจัง
คืออย่างที่บอกไม่ใช่เจ้าเดียว เจ้าหนี้รายแรกค่ะสองหมื่น
รายที่สองแสนสาม รายที่สามเจ็ดหมื่น
รายที่สี่แสนหกรวมแล้วคือหนี้สามแสนแปดหมื่นบาท
ซึ่งหนึ่งในเจ้าหนี้ก็คือเจ้าหนี้คนแรกอะเป็นเพื่อนกับ ลูกสาวเนี่ยนะคะ
เป็นเพื่อนสมัยเรียนแต่ไม่ได้สนิทกันก็บอกเมื่อวานตั้งใจจะไปทวงหนี้ที่บ้านแต่ไม่เจอ
เจอแต่ยายประทีบนอนอยู่ในบ้านสภาพไม่ใส่เสื้อผ้าก็เลยแจ้งชาวบ้านให้ประสานเจ้าหน้าที่มาช่วย
คือเอาเป็นว่าหลายคนช่วยกันประสานเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยคุณยาย อืม
ส่วนยอดเงินกู้ยืมเนี่ยคือเพื่อนเนี่ยส่งข้อความมาขอยืมเงินเธอเมื่อกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว
บอกว่าจะเอาเงินไปดูแลแม่ที่กำลังป่วยเธอก็ให้ยืมไปหกหมื่นบาทค่ะ
แต่ว่าใช้คืนหมดแล้วแล้วทีนี้ทักมาขอยืมใหม่เป็นรอบที่สอง สองหมื่นบาท
พอผ่านไปสองเดือนอ้าวโดนบล็อกไลน์แล้วก็ติดต่อไม่ได้เลย
เมื่อวานใช่ก็เห็นแม่เขาเข้าไปก็เสื้อผ้าไม่ได้ใส่อะไรอย่างเงี้ย
พี่ก็สงสารก็เลยบอกว่าโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เถอะมาเอาแม่เขาไปเถอะ
เพราะพี่ก็คิดว่าเขาไม่อยู่เดี๋ยวจะเป็นอะไรไปซะเปล่า
พอเราเห็นเราก็สงสารทุกครั้งที่เขายืมเนี่ยเขาก็จะบอกว่าต้องพาแม่ไปหาหมอต้องนู่นนี่นั่น
เขาจะบอกอย่างนี้โอนเลยนะเดี๋ยวนี้นะต้องใช้เงินอีกก็เออโอนก็โอน
โอนให้ทุกครั้งไม่เคยไม่โอน แต่พอเวลาอย่างเงี้ยมาใช้เนี่ยก็อ้างสารพัด
สรุปผลการไกล่เกลี่ยนะคะทางออกคือเจ้าหนี้แต่ละคนเนี่ยบอกไม่เอาดอกก็ได้
ขอเงินต้นคืนก็แล้วกันจะผ่อนชำระหนี้รูปแบบไหนก็เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันอีกที
ส่วนยายประทีพตอนนี้พมรับไปดูแลก่อนเพราะว่าลูกสาวต้องทำงานใช้หนี้อะ
ก็ไม่สามารถดูแลคุณยายได้เต็มที่ แล้วก็มีการโอนย้ายทะเบียนบ้านคุณยายจากบ้านเดิมที่อยุธยามาอยู่ปทุมธานีแล้ว
คุณยายแกจะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุด้วย
คือเป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้นี่แหละ ส่วนเรื่องคุณแม่เนี่ยลูกสาวก็หลบอยู่แต่ในบ้านแม่ก็เลยคิดว่าใช่ค่ะ
โอ้โหไม่มีใครดูแลหายไปไหนกันหมดเลยขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน